คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณป้าเพื่อนบ้านเขาได้กลิ่นแปลก
แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นมันเหมือนเหม็นเน่า
พยายามดมไปสุดท้ายบ้านข้างมีคนตายค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชมตอนเข้าไปเนี่ยเจอยาเสพติด
ยาไอซ์ยาบ้ากัญชากระท่อมมีหมดเลยอะค่ะ

ลักษณะการตายก็เหมือนตายมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะไม่งั้นไม่ส่งกลิ่นขนาดนี้หรอก
ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่า
ที่ชุมชนหลังวัดครุในที่พระประแดงสมุทรปราการค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงไปเจอศพ

ทีนี้ก็เจอนายธนงศักดิ์นอนเสียชีวิตอยู่
แล้วสภาพดูจากศพแล้วว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรไหม
ไม่มีนะคะน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ย สามถึงสี่ วัน
ทีนี้ข้างศพเนี่ยเจอยาเสพติดเจอเพียบเลยอะ
ไอซ์ถุงหนึ่งยาบ้าเม็ดหนึ่งกัญชาด้วยน้ำกระท่อมสองขวด
เจออุปกรณ์การเสพ เนี่ยเจอหลายชนิดหลายขนาด
แล้วรอบเนี่ยพอไปดูเอ๊ะมันมีร่องรอยการต่อสู้
มีการรื้อค้นเอาทรัพย์สินอะไรไหมไม่มีนะคะ
หลังจากที่เจอศพแล้วกู้ภัยก็ต้องรีบโทรแจ้งญาติค่ะ
จังหวะที่เมียของคนตายมาถึงนี่โอ้โห ซุดลงกับพื้น
ร้องไห้โฮเลยอะแล้วก็ตัดเพาะนี่ดูสิคะ
เข่าอ่อนไปหมดเลย โทษตัวเองว่าฉันเนี่ยเคยด่าสามี
เพราะฉันใช่ไหมเพื่อนก็ต้องประคองเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ไอ้กลิ่นมันได้กลิ่นมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
ก็สงสัยเอ๊ะมีหนูตายมีหมาตายมีแมวตายอะไรหรือเปล่า
ก็ดมอยู่นั่นนะคะเอาไฟฉายไปส่องใต้ถุนบ้านด้วย
ที่น่าสยองเนี่ยก็คือตอนคุณป้าเอาไฟฉายไปส่องใต้ถุนบ้านนี่แหละคุณ

หยดมาหยดมาหยดมาเฮ้ย
ถ้าเกิดช็อตแบบนี้ใครไปเจอก็ช็อกนะ
แสดงว่าต้องมีอะไรข้างบนแน่เลยพอดูเท่านั้นแหละ
เดชเดชคือผู้ชายคนนี้เดชฆ่าตัวตายเหรอ
คือเหมือนกับว่าป้าก็ตะโกนออกมาป้าก็ตกใจค่ะ

มาเช่าบ้านเช่าหลังนี้ได้แค่สิบวันเท่านั้นเองอะ
เห็นผู้ตายครั้งสุดท้ายเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว
ขวัญใจแกยังบอกเลยบอกว่าเอาจริงนะเดชน่ะ
เป็นคนนิสัยดีนะแล้วเขามีปัญหาอะไรไหมถามป้า
ป้าบอกว่าเอาเท่าที่รู้นะเขาน่าจะมีปัญหาครอบครัวแหละ
เขาก็เลยมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ครับ
แล้วคุยกันกับเมียคนตายด้วยเมียคนตายก็บอกนะว่าเนี่ย
ยังมีลูกลูกยังเล็กอยู่เลยยังไม่ถึงขวบเลยค่ะแปดเดือนเอง
แล้วช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะผัวออกจากงาน
นี่ตัวเมียเพิ่งรู้จริงเดือนที่แล้วนะว่าผัวออกจากงานแล้ว
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทะเลาะกันบ่อยค่ะ
แต่จริงสามีก็เป็นคนดีนะ
ก็มีพวกกัญชากระท่อมมีบ้าง

แต่สุดท้ายเนี่ยพอเขามาเช่าบ้านอยู่เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ว่าเอ๊ะแปลว่าผัวมาหาลูกใช่ไหม

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เอาศพ

หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกทีนึงนะคะ